เป็นกู้ภัยที่นครราชศรีมานะครับ
ชาวบ้านก็แจ้งขอความช่วยเหลืองูเหลือมเนี่ยยาวสี่เมตรกว่า
หลุดเข้าไปในบ้านนะฮะคือก็ไปช่วยจับจับได้แล้วนี่แหละนะครับ
แต่ทีนี้งูมันแว้งกัดเป็นยังไงนะฮะไปดูนะครับ
นี่ฮะจังหวะฟึ๊บเดียวเมื่อกี้
ตอนที่จับได้แล้วนะ แล้วมันก็จะสะบัดนะคะ
ใช่กำลังจะเอาใส่ถุงกระสอบนะครับ
จังหวะมันเร็วมากครับทุกผู้ชมครับ ตอนที่พยายามที่จะดึงให้มันหลุดจากไม้ ใช่ค่ะ

นี่ค่ะ นี่มีเสียงผู้หญิงร้องค่ะแล้วเนี่ยเข้าไปเนี่ยโอ้โห
คือต้องเย็บห้าสิบเข็มได้ เอ็นขาดนะคะ

แบบปุ๊บเดียวอะ แม่คือคือมันกัดมันกัดเข้าไปแล้วมันก็ปล่อยอะนะ
ค่ะ อ่าแต่มันเป็นงูที่ไม่มีพิษอะ
มันกัดแต่โหจะคมเขี้ยวอะไรพวก เขี้ยวกรามแข็งแรงค่ะ
งูชนิดนี้นะคะ โอ้ยท่านผู้ชมครับเป็นบ้านพักในซอยเบนจรงอำเภอ
ทางบ้านก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนะครับกู้ภัยก็มากัน
แล้วก็ตามภาพเลยนะครับทุกผู้ชมครับ งูตัวนี้นะฮะ ช่วงที่กำลังจะเอาออกจากบ่วง
เพื่อจับยัดใส่กระสอบ เดี๋ยวจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ค่ะ
กัดเข้ามานะครับเลือดทะลักเป็นแผลเวอะหวะเลยนะครับ
ทางเพื่อนเพื่อนกู้ภัยก็ต้องรีบพานายสุวัสดิ์เนี่ยส่งโรงพยาบาลนะครับ
เส้นเอ็นขาดเย็บไปห้าสิบกว่าเข็มเนี่ยบาดแผล
ตามภาพจังหวะแป๊บเดียวจริงเนาะแต่บาดแผลน่ากลัวนะคะ
กู้ภัยนี่ก็ถือว่าเขาก็ช่วยเหลือพวกเราเยอะนะเนี่ยใช่
ไปจับงงจับงูอันตรายแบบมันทุกฝีก้าวจริงจริงนะคะ